ในเรื่องของกีฬาพื้นบ้านนั้นมีความสนุกสนานอยู่ค่ะ
มันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของเราด้วย

เรารวบรวมเอาไว้แล้วนะครับความสนุกประเพณีต่าง
ซึ่งการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านบางชนิดมันมีด้วยเหรอ

มีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
ไปค่ะ
มาเริ่มต้นเรียกเสียงฮากันที่กีฬาชนิดแรกกับการแข่งขันมวยตับจาก
เรียกว่าถ้าหากันเจอก็ปล่อยหมัดซัดกันไม่ยั้งจริง
สำหรับน้องๆที่เขากำลังแข่งขันกีฬาชกมวยตับจากค่ะ
ซึ่งก็อย่างที่หลายคนรู้กันดีว่า
ในสมัยก่อนตามงานวัดงานบุญ
หรืองานประเพณีสำคัญต่างๆ
กิจกรรมหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลยก็คือ
การแข่งขันกีฬาชกมวยตับจากเนี่ยแหละ
เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าน้องเขาจะชกกันมันขนาดไหน
ได้ยินเสียงตรงไหนก็เดินเข้าไปต่อยตรงนั้นแหละ

ชกโดนกรรมการบ้างกรรมการชกนักมวยบ้าง
แต่พอแข่งเสร็จก็ขอโทษขอโพยกันไป
เรียกว่าเป็นกีฬาที่สร้างสีสันและเสียงหัวเราะให้กับทุกคนจริง
และต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้กีฬาชกมวยตับจากก็เรียกได้ว่า
หาดูได้ยากมากเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ไปดูกับอีกหนึ่งการแข่งขันที่ต้องใช้เรี่ยวแรงแบบสุดๆ
เรียกว่าศึกนี้แข่งขันกันแบบไม่มีใครยอมใคร
เสียอะไรไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้
จะสนุกสนานเฮฮาแค่ไหนไปชมกันเลย
กับการแข่งขันกีฬาชักเขย่อสุดมัน
เป็นยังไงลุ้นไหมล่ะคะคุณผู้ชมแต่ละคนไม่มีใครยอมใครจริงๆ
เห็นน้องๆตัวเล็กๆแบบนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะจะบอกให้
และที่เห็นจัดเต็มแบบสุดๆนั่นก็คือคุณครูท่านนี้นี่แหละค่ะ
ที่อุ้มท้องใกล้คลอดมาคอยคุมเด็กๆและจัดหนักจัดเต็มในการส่งเสียงเชียร์น้องๆหนูๆ
งานนี้เรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มจากเด็กๆและผู้ปกครองที่เข้ามาให้กำลังใจเด็กไม่น้อยเลยทีเดียว
ไปดูอีกหนึ่งการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านที่ต้องใช้ทักษะการลอยตัวในน้ำขั้นสูง
บอกเลยว่าน้องหนูทำไม่ได้แน่นอนเพราะคนที่ทำได้มีแต่คุณพ่อคุณแม่
เหล่านี้นี่แหละค่ะที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ในการแข่งขันอย่างผ้าถุงและผ้าขาวม้าแบบนี้
จะเป็นกีฬาอะไรไปดูกัน
ถือเป็นการแข่งขันที่ไม่ใช่ง่ายทั้งตีโป่งทั้งตัวหนอนลอยน้ำ
เรียกได้ว่าทำเอาผู้เข้าแข่งขัน

ขึ้นมาแล้วก็ต้องมานั่งดมยาดมกันชุดใหญ่แบบนี้
แต่ก็ถือเป็นการแข่งขันที่สนุกสนาน
แถมยังได้คลายร้อนไปในตัวอีกด้วยล่ะจ้า
มาถึงกีฬาพื้นบ้านสุดท้ายกับการแข่งขันวิ่งกระสอบทีมผสมชายหญิง
ที่แข่งขันกันแบบเอาเป็นเอาตาย
ล้มลุกคลุกคานกันแบบสุด
โดยการแข่งขันนี้ผู้เข้าแข่งขันต้องสวมกระสอบ
และก็ต้องวิ่งหรือกระโดดภายในกระสอบเท่านั้น
หรือใช้วิธีวิ่งซอยเท้าแบบเร็วก็ได้
ตามความถนัดของผู้เข้าแข่งขันเลย
แต่มีข้อแม้ว่าการแข่งขันวิ่งกระสอบนี้
อย่าให้เท้าหลุดออกจากกระสอบนะ
ไม่งั้นแพ้แน่นอน
แต่การวิ่งกระสอบแบบนี้ก็อาจจะ ธรรมดาเกินไป Sorry.
มันต้องเจอวิ่งกระสอบแบบนี้
เป็นยังไงล่ะคะคุณผู้ชม
และนี่ก็คือการแข่งขันแหวนกระสอบ
ที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องนั่งยองอยู่

พร้อมใส่หมวกกันน็อกแบบนี้นี่แหละค่ะ
น้องบางคนล้มตั้งแต่ยังไม่ออกตัวแว้นเลยล่ะค่ะ

สร้างเสียงหัวเราะได้ไม่น้อยเลยทีเดียว
แถมยังสร้างความสามัคคีของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
และที่สำคัญเป็นการอนุรักษ์กีฬาพื้นบ้านของไทยเรา
ไม่ให้สูญหายไปด้วยนั่นเองค่ะ
อายุไม่เกี่ยว ใส่เดี่ยวได้หมด ค่ะ ไม่

กีฬาเขาก็เล่นกันเป็นทีมเป็นความสามัคคีกันคุณผู้ชม
มันก็เป็นกีฬาพื้นบ้านที่จัดขึ้นแต่ละท้องที่เขามีการแตกต่างกันออกไปนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า